ตอนนี้คือชาวบ้านพยายามที่จะช่วยเหลือตัวเอง
ด้วยการรับประทานพืชสมุนไพรอย่างเช่นอะไรบ้างคะ

แต่อย่าเพิ่งรับประทานแบบกินเข้าไปเลย

ปลุกเสกกระชายฟ้าทลายโจรนะคะ

นี่ค่ะหลวงพ่อแดงหรือพระครูพิสิทธิ์
ประชานาศเจ้าอาวาสวัดอินทราราม
อำเภออำภาวาจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ

อุโบสถเก่าแก่กว่าสามร้อยปีตรงนี้
ทำพิธีปลุกเสกฟ้าทลายโจรในแคปซูล

ปลุกเสกค่ะจำนวนหนึ่งแสนเมตร
และกระชายขาวร้อยกิโลกรัม

พ็คค่ะแพ็คใส่ซองปรายศนีย์กันกระแทก

จ่ายให้กับคนที่เป็นผู้ป่วยโควิด
คือสีเขียวอาการไม่หนักมากนะคะ
คือญาติเขาขอความช่วยเหลือมาที่เพจของ
หลวงพ่อแดงวัดอินทาราม
คราวนี้ก็ต้องมีการแพ็คส่งปรายศนีย์ไปให้

นอกจากฟ้าทลายโจรจะช่วยรักษาผู้ป่วย

ระยะแรกอาการไม่รุนแรงคือผู้ป่วยสีเขียวแล้ว
เป็นยาทางกายแล้วยังเป็นยาใจด้วยนะจ๊

พอรู้ว่าปลุกเสกแบบนี้แบบรู้สึกมีกำลังใจ

เรียกว่ารักษาทั้งกายและรักษาทั้งใจ

นี่วัดที่สมุทรสงคราม
ไปที่วัดสว่างอารมณ์ของหลวงพ่อแป๊ะ

นี่หลวงพ่อบอกจังซี่มันต้องถอน

หลวงพ่อแป๊ะนะคะลงทุนมาถอนกับมือท่านเองเลยค่ะ
ปลูกไว้ขอบขอบกำแพงวัดค่ะ

แล้วบางคนบอกเอาไปปลูกต่อนะคะ
หรือเอาไปทำยาสมุนไพรไว้ใช้เองก็ได้
ให้กับชาวบ้านค่ะคุณผู้ชมนะคะ
นอกจากฟ้าทลายโจรเป็นต้นเป็นต้นแบบนี้แล้วนะ
แจกจ่ายกระชายขาวให้กับครอบครัวอีกละหนึ่งกิโลกรัมด้วยนะคะ
อาจารย์แป๊บอกว่าฟ้าทลายโจรเป็นยาสมุนไพร
มีฤทธิเย็นคนโบราณเชื่อว่าสามารถบรรเทาอาการไข้หวัดไอเจ็บคอได้
นับตั้งแต่โควิดสิบเก้ามันระบาดเนี่ย
ทำให้กระชายฟ้าทลายโจรราคาแพง
เอาจริงคนจนบางคนเขาไม่มีกระตุ้งกระตังไปซื้อ
พระอาจารย์แป๊ะบอกว่าไม่ต้องซื้อวัดสว่างอารมณ์แจกอย่างเดียวจ้ะ นะ
สุดยอดจริงทุกวันเลยนะแจก แทบจะทุกสมุนไพรเลย อนุโมทนาด้วยใช่ ค่ะ ใช่